ปฐุมธานีมีพ่อคนหนึ่งค่ะเขายึดหลักนี้ค่ะคิง
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีไม่ได้ตีลูกนะคะ
ตีคนที่ทำให้ลูกติดคุกอุ้ยโอ้โหแล้วไม่ได้ตีธรรมดานะคะ
เพราะเอาเหล็กแป๊บตีหัวเขาจนตายค่ะคือเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
เรียกว่าเป็นแนวเพื่อนบ้านกันเลยอะ
แล้วคนตายเป็นชายชาวต่างชาติชายชาวอิตาลีนะคะอายุห้าสิบห้าปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะสพคลองหลวงได้รับแจ้งเหตุ
รีบลงพื้นที่มาตรวจสอบค่ะพบชายชาวอิตาลีนะคะ
เสื้อยืดสีน้ำตาลกางเกงขาสั้นสีเทา
นอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนแบบนี้สภาพศพคือถูกตีที่หัว
ด้านหลังเขาบอกว่าตีจนยุบเลยนะคะ
เลือดนี่ไหลนองเลย มีแป๊บเหล็กแป๊บยาวประมาณแปดสิบเซนติเมตร
วางอยู่ด้วยซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหารนั่นแหละค่ะ
ตำรวจก็เลยเก็บพยานหลักฐานลายนิ้วมือแฝง
ผู้ตายอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละแต่ไม่ใช่หลังที่เขามานอนตายอยู่นะ
เมื่อก่อนเห็นผู้ตายอยู่กับภรรยาแต่หลังไม่ค่อยเห็นภรรยาแล้ว
บ้านผู้ตายถูกธนาคารยึดไปแล้วนะคะแต่ผู้ตายก็ยังคงอยู่อยู่คนเดียว
ถูกตัดน้ำตัดไฟก็ยังอยู่ค่ะเท่าที่รู้เหมือนจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
ถึงขั้นต่อยกันเลยขึ้นโรงขึ้นศาลก็ไปมาแล้ว
ทีมข่าวได้คุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นนะคะชื่อพี่ประสาท
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงเดินมาเรียกวินผม
บอกให้ไปส่งสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงหน่อย ก็เท่าที่ดูเขาก็ดูปกตินะ
ก็ไม่ได้ดูลุกลี้ลุกลนไม่ได้มีอาการพิรุษหรืออะไรเลย
ตามเนื้อตัวก็ดูปกติเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านดีผมก็ขี่ไปส่งที่สถานีตำรวจตามปกติ
ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเพราะว่าไม่ได้เป็นขาประจำได้เรียกใช้กันบ่อย
ผมก็เพิ่งมารู้ว่านั่นน่ะคนก่อเหตุ เอาเหรอ
เดินมาเรียกวินให้พาไปส่งโรงพักเพื่อมอบตัว โอ้
ผมตกใจเลยอะเพราะว่าอุ้ยเสื้อพงเสื้อผ้าเขาก็ไม่ได้มีรอยเลือดหรืออะไรเลย
เดินมาเฉยครับปกติครับ มีคราบเลือดมีอะไรติด ไม่ไม่มีครับ แต่งตัวปกติเขาครับ ใส่กางเกงสามส่วนแล้วก็เสื้อแขนสั้นสีเขียว ไม่ได้พูดอะไรเลยครับครับ
จ่ายตังค์เสร็จแล้วเขาก็เดินเข้าไปเลย มีมือสั่นมีอะไรไหมหรือประมาทไม่ต้องจ่ายตังค์หรือ ไม่ไม่มีครับ
ทีมข่าวได้กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านมานะคะ จะเห็นคนก่อเหตุคนก่อเหตุชื่อ
พงศพัฒน์นะคะอายุห้าสิบห้าปีเท่าคนตายเลยนะ
คนก่อเหตุเนี่ยเดินเท้ามุ่งหน้าออกไปทางหน้าหมู่บ้าน
อันนี้หลังเกิดเหตุแล้วนะคะเดินไปหน้าหมู่บ้านเดินไปสักพักนึงค่ะ

เพลย์ต่อได้ไหมคะกล้องวงจรปิดนี่เดินเดินไปเสร็จปุ๊บเหมือนเขาเปลี่ยนใจเนี่ยเห็นไหม
กลับหลังหันเฉยเลยแล้วเดินก้มหน้ากลับไปทางเดิมเหมือนจะเดินกลับบ้านนะคะ
ระหว่างทางสวนกับชาวบ้าน ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อสีดำเป็นชาวบ้านทั่วไปปกตินะ
แล้วมีคนตะโกนขึ้นมาบอกเอ้ยมีฝรั่งโดนทุบหัวตาย อืม
ชาวบ้านคนที่ขี่สวนกับนายพงศพัฒน์เขาบอกว่าก็เห็นนายพงศพัฒน์ดูสีหน้าเรียบเฉยไม่พูดอะไร
แล้วนายพงศพัฒน์ก็เปลี่ยนใจอีกรอบนึง กลับหลังหันแล้วก็เดินไปที่หน้าหมู่บ้านนะคะ ฮะ
ทีนี้กล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านตอนบ่ายโมงสามสิบสองนาทีก็จะเห็น
นายพงศพัฒน์คนนี้เดินออกมาตรงหน้าหมู่บ้านแล้วแล้วก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้ามให้มารับ
นี่เห็นไหมคะยืนอยู่ตรงนั้นนั่นที่เราทำป้ายให้
แล้วก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยขึ้นวินซ้อน ผ่านกล้องวงจรปิดมุ่งหน้าไปยังสถานีตำรวจนะคะ
เขาบอกว่าสีหน้าเรียบเฉยก็นั่งรถก็ดูปกตินิ่ง
อะ ตำรวจสอบปากคำพงศพัฒน์นะคะก็เป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาก่อเหตุจริง
ต่างคนต่างก็ผลักกันที่โกรธโกรธเรื่องอะไรรู้ไหม

คือตอนแรกเนี่ยมีปัญหากันตัวระหว่างเขากับคนตายใช่ไหม
ผลักกันไปก็ผลักกันมาอายุเท่ากันห้าสิบห้าเหมือนกันเลย
แล้วทีนี้ลูกชายเขาลูกชายพงศพัฒน์เนี่ยมาเห็นก็เลยวิ่งมาห้าม

แต่คนตายไปกล่าวหาว่าลูกอะไปช่วยกันรุมทำร้าย

เขาเลยบอกว่าเขาโกรธมาก
เมื่อเช้าซื้อข้าวไปเยี่ยมลูกที่เรือนจำ
เห็นลูกเครียดมากบอกกินอะไรไม่ลงเลย

สงสารลูกไม่รู้จะทำยังไง
พอเอิญจังหวะกลับมาบ้านเห็นผู้ตายเดินอยู่ในหมู่บ้านพอดี

แต่ก็คว้าเหล็กแป๊บวิ่งไปฟาดเลย
ถามว่าตีไปกี่ครั้งบอกผมจำไม่ได้อะ
ผมฟาดไม่ยั้งเลยโมโหเลือดขึ้นหน้า
เพราะว่าอีกฝ่ายเอาเหลืองนั้นเหลืองนี้เหลืองอะไรไม่รู้สารพัด

เพราะเห็นมันตึงไปหมดไงเพราะลูกผมอยู่ในเรือนจำ
ทีแรกผมไปปั่นจักรยานก่อน ผมก็ปั่นไปปั่นมาแบบมันตึงไปหมดแล้วอะ
คือพอเห็นเขาแล้วแบบมันขึ้นอะ
พอเห็นแล้วมันขึ้นพอเห็นแล้วแบบเฮ้ยไม่ไหวนะ
ตายเป็นตายแล้วกูไม่รู้แล้วตอนนี้ อะไรเป็นอะไรคือไม่รู้แล้ว

อีกกี่ทีนี่ผมไม่ได้นับอะ

ตายเป็นตายเขาก็ตายจริง

นี่ไม่รู้ว่าถ้าลูกชายรู้เรื่องเนี่ยจะเครียดหนักกว่าเดิมไหม
ธนกรลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นจังหวะที่เจ้าของบ้านกับกู้ภัยกำลังช่วยกันล้างคราบเลือดทำความสะอาดอยู่พอดี

ในบ้านมีถุงขยะสีดำวางอยู่เพียบเลย
ส่วนบ้านคนก่อเหตุเนี่ยอยู่เยื้องบ้านคนตายนะคะ
แล้วก็มีการตั้งกล้องวงจรปิดส่งไปบ้านผู้ตายด้วย
ชาวบ้านบอกว่าผู้ตายเช่าบ้านหลังนี้อยู่มาเป็นสิบปีแล้ว
เมื่อก่อนอยู่กับเมียแต่เลิกรากันไปหลายปีแล้ว

ก็อยู่หลังนี้ไปฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ส่วนกรงส่วนกลางก็ไม่จ่าย
ก็เลยไม่มีคนมาเก็บขยะ

ผู้ก่อเหตุที่อยู่บ้านตรงข้ามไม่ชอบที่ผู้ตายเอาขยะมากองกองไว้
แล้วกลิ่นเหม็นมันส่งมาที่บ้านเขา
ก็เลยทะเลาะวิวาดกันจนเกิดการทำร้ายร่างกายขึ้น
ลูกชายคนก่อเหตุต้องมาห้าม
แจ้งความทำให้ลูกชายติดคุก
โมโหเพราะสงสารลูกที่เครียดติดคุก

แล้วตัวเองก็ติดคุกตามลูกเลยค่ะทีนี้
บ้านเขาหรือว่าเขาถอยรถอะไรไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะนานหลายปี สองปีถึงไหม กว่าด้วย เบื้องต้นตำรวจยังสอบสวนคนก่อเหตุอยู่ที่โรงพัก
แล้วก็ยังไม่มีใครมายื่นประกันตัวนะคะ
วันที่สี่เนี่ยจะมีการนำตัวฝากขังศาล
ข้อหาคือทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ